ช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมานะคะตำรวจก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ล่ะ
นอกจากจะอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
ส่งประชาชนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้พาไปดูอีกมุมหนึ่งน่ารักน่ารัก
ชาวเน็ตเขาแห่ชื่นชมกันเนี่ยนะคะ ไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมตำรวจจากโรงพักคงจังหวัดนครราชสีมานะคะเขาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก
ตำรวจสายตรวจต้นสังกัดเข้าช่วยเหลือประชาชนก็ช่วยยกของทั้งสองไม้สองมือเนี่ยนะคะ

ช่วยประชาชนที่เดินทางโดยรถไฟ

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป

โดยตำรวจช่วยเหลือชายสูงอายุท่านหนึ่ง

ตำรวจสองท่านนี้ก็เข้าไปช่วย
ทราบชื่อต่อมาตำรวจใจดีสองท่านนี้ก็คือ
ดาบตำรวจบุญเชิดดีสวน
แล้วก็สิบตำรวจตรีชะนินพิทักษา
เป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์ หนึ่งเก้า
ตำรวจทั้งสองนายยืนยันแบบนี้บอกว่า
ตัวเองตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน

ก็คือช่วยประชาชนในการอำนวยความสะดวก
แล้วก็ช่วยยกของแบบนี้ด้วย

บอกตำรวจมีน้ำดีมีน้ำใจแบบนี้
ก็น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก
ตำรวจน้ำดีแบบนี้น่าจะมีในสังคมเยอะ
อยากให้มีตำรวจนิสัยดีเช่นนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศ
รับรองว่าสังคมจะน่าอยู่กว่านี้ขึ้นเยอะค่ะ